มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร

จริงแล้วศิลปินคนนี้

ไม่มีเลยครับ เป็นคน ไม่มีเลยเหรอ?

นะครับแต่ที่แน่คุณเก่งบอกคุณเก่งไม่เคยเห็นผีเลย
แต่มีเรื่องมูเนี่ยเยอะมาก

คือเรามีโอกาสได้อยู่วงดนตรีไทยของโรงเรียน

จังหวัดสงขลา ครับตอนนั้นช่วงช่วงมต้น

เราจะต้องขึ้นไปซ้อมจะได้ไม่ต้องเข้าแถว

บานเกร็ดก็จะปิดลงมาใช่ไหมครับ

จะแปดโมงแล้วแบบนี้ครับแล้วเราก็ขี้เกียจเข้าไป

แต่ห้องดนตรีไทยอะมันมันโดนบางเกตปิดลงมาแล้ว

เล่นดนตรีไทยผมสาบานได้ว่าทั้งวงเลย

คือเหมือนเพื่อนซ้อมเหมือนเพื่อนซ้อมกันแล้วแล้ว
ผมก็โอเคงั้นงั้นเดี๋ยวสงสัยก็ต้องไปเข้าแถว

ก็มันก็มันก็ล็อกจริง ไม่มีใครอยู่ ไม่มีใครอยู่ แต่ดน
ผมสาบาน ได้ว่ามัน ดังมัน ไม่ เสียงมันสด เสียงมันสดเหมือนคนเล่นสดๆเลยครับ มีใคร เปิด เทปเปิดซีดีไหม สมัยนั้นอาจจะเป็น เทปซีดี อืมแต่จริงๆแล้วไม่ใช่คุณเก่งคนเดียวนะฮะที่เคยได้ยินเสียงแบบนี้

เป็นตอนมปลายครับเราอยู่มหาวชิราวุธจังหวัดสงขลา
เจอเป็นแบบ รูดม่านนะครับ รูดม่านอะไรฮะ

รุ่นพี่ก็เห็นคนเดินลากม่าน

แล้วก็มันอยู่ชั้นสองเหมือนกันอีก

บอกว่าเฮ้ยไปกันเถอะไปกันเถอะ

สมมุติว่าชื่อสมมุติว่าชื่อชื่อเปิ้ลนะ

แล้วเปิ้ลตะโกนมาข้างล่างเฮ้ยกูอยู่ข้างล่าง แล้วก็เนี่ย ฮะ

มันมืดแล้วมันแบบช่วงเย็นๆแล้ว

ในเครื่องดนตรีไทย ทุกชิ้น

แต่ผมเชื่อว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ในนั้นด้วย

เพราะว่าส่วนใหญ่จะทำจากไม้

ไม้ถูกไหมครับแล้วถูกสร้างออกมาแล้วก็วิญญาณก็จะชอบไปอยู่ในต้นไม้ด้วยบางที

นอกจากจะเป็นเด็กดนตรีไทยมาตั้งแต่มต้น
แล้วก็ยังเป็นเด็กประกวด เดินสายประกวดทั้งพี่และน้อง

ทั้งดนตรีไทยและสากลครับ
ก็ประกวดมาตั้งแต่มต้นแล้วก็มามปลาย

ระดับนะครับ ก็ประกวดไปเรื่อย
ผมชอบประกวดชอบแข่งขันผมชอบแข่งขัน
แต่ว่าเวลาที่คุณไปแข่งคุณชอบบนด้วยไม่ใช่เหรอถูกไหมฮะ
เห็นบอกครั้งหนึ่งคุณเคยไปบนเอาไว้แล้วทำให้คุณเปลี่ยนชีวิตไปเลย
ชีวิตคุณแบบเปลี่ยนไปแบบอีกแบบนึงเลยอะ
ก็กำลังจะประกาศผลแล้วผมแข่งเสร็จแล้วแล้ว
เขาบอกว่าเฮ้ยเนี่ยบนนี้สิของแรงมากเลย

สายเจ็ดครับชื่อโรงเจเคียงคุงตัว
เฮ้ยลองบนดิกินเจตลอดชีวิตลองลองดู ที่

ถึงลงเจขึ้นคุงตัวถ้าเกิดผมเข้ารอบ

ห้าเดี่ยวโค้กมิวสิกอวอร์ดถ้าเข้ารอบห้าเดี่ยวเนี่ย
ผมจะกินเจตามเทศกาลเจตลอดชีวิตเราก็มี

ถ้าเกิดบนตลอดชีวิตแต่ถ้าเกิดทำไม่ได้ทำไง

เข้ารอบจริงๆแล้วไม่หนำซ้ำก็คือไปแข่งอีกเก้า stage

เพราะฉะนั้นคุณก็เลยต้องกินเจตามเทศกาลตลอดชีวิต

แล้วเราได้ไปคุกคีกับโรงเจพี่

ผมว่าการกินเจมันเป็นอนิสงค์ที่แรงมาก

ใช่ไหมครับผมไม่รู้ว่าคือคือไปแล้วมีความรู้สึกว่าทุกคน จะนิ่งกันหมด
หมายถึงจิตใจมันจะได้พักจากช่วงที่ทั้งปี
เก่งกำลังจะบอกว่าการกินเจไม่ใช่งดกินเนื้อสัตว์

เพราะว่าเวลาเราไปโรงเจเขาจะมีช่วงที่เขาสวดมนต์ตอนกลางคืน อืม
แล้วผมว่าสิ่งเหล่านี้มันมันมาสอดคล้องกัน
แล้วก็ที่โรงเจก็จะมีเทพเจ้าต่างเทพเจ้าจีนต่าง

ใช่ครับผมก็จะกลับไปตลอดแล้วก็ไปไหว้
แล้วก็เขาจะมีชุดบูชาเทพเจ้า
เราก็จะชอบบูชาชุดพญายมยมบาล
เพราะว่าเราก็เชื่อว่าเดินทางแล้วท่านก็จะปกปักรักษาดูแล
เพื่อนเคยเจอบอกว่าขับรถอยู่บนทางด่วนแล้วกำลังจะวืบ
แล้วก็เห็นเป็นรูปรูปโยมบาลที่เป็นรูปตอนกินเจ
เขาจะเป็นกระดาษสูงใช่ไหมครับ
เพราะว่ายืนชี้อยู่แบบเนี้ยแล้วมันก็ตื่น ขึ้นมาเลยอะ ตื่น
ไม่ยืนอยู่กลางถนนแล้วคราวนี้เหมือนมันกำลัง
วันนี้บอกเห็นจริงเลยนะคนที่บอกอันแนะนำให้ไปนะครับ
แล้วก็แก้บนเอาแต่คุณพ่อเนี่ยก็ส่งแรงใจไปอีกอย่างหนึ่ง
นั่นคือการวาดรูปเสริมพลังให้ลูกชาย ถูกไหมฮะ ครับผม ครับ

จะเป็นการเสริมพลังและดันลูกชายฮะ

เป็นความเชื่อ ไม่ไม่ครับตามธรรมดาไม่ได้วาดหรอก
มหนึ่งเขาเขียนไว้ว่าความประสบความสำเร็จ

อืม เลยก็เอามาเขียน อ๋อคือไปเห็นหนังสือ
ครับผม ถูกไหมฮะคุณพ่อก็เลยคิดว่าอยากให้ลูกประสบความสำเร็จ
ก็เลยวาดรูปทุกครั้งที่ลูกไปประกวด

ช่วงนั้นไปอยู่กระบี่ไปช่วยน้องก็

ใบใบปลิวอะใบปลิวของเนี่ยปางเนี่ยครับ
ไปเห็นภาพในใบปลิวก็เลยจะมาว่า
พ่อก็เลยบอกทุกครั้งที่ลูกพ่อไปประกวดอะไร
หน้าที่ของพ่อคือส่งกำลังใจด้วยการผ่านภาพวาดพระพิคเน

อย่างภาพนี้ ไปประกวดข้างไหนพ่อจำได้ไหมฮะ

รายการเด็กตอนนั้น ประมาณ เกมประมาณสิบแปด แต่คนเด็กเก่ง เด็กอะ

อันนี้ปีนะฮะศูนย์หก นะฮะศูนย์หก

เห็นว่าถ้าคุณพ่อได้วาดรูปพระพิคเนธ

ขลังมาก ขนาดวาดรูปเนี่ยสามารถเรียกลูกค้ายังได้เลย
ความเชื่อนะน่าช่วยเราได้กี่เปอร์
มีช่วงนึงที่ว่าลูกค้า

ก็พ่อก็เล่าให้ฟังว่าสมมติว่าขายเสื้อผ้าไม่ได้เลยแล้วยังไงนะ

แล้ว ก็นั่ง บนว่า ก็จะเริ่มเอาดินสอนั่งเขียนแล้วลูกค้าก็จะเข้าเลย
ไหว้พระพิคเนตปุ๊บวันนั้นก็จะกลับกลายเป็นขายดิบขายดี

แล้วอีกอย่างหนึ่งพี่พ่อบอกว่าเวลาเวลาวาดอะครับ

หนูมันก็จะวิ่งแล้วก็แต่ถ้าว่าวาดเสร็จก็ไม่มี
ครับผมเพราะว่าหนูนี่ถือว่าเป็นภานะของพิคเนตเหมือนกัน ครับ

โอเคนี่คือภาพภาพพิฆเนศต่อไปภาพที่สองนะภาพ

อันนี้ภาพช่วงเก่งแข่งรู้สึกโค้ก
แล้วอันเนี้ย ทำให้คุณเก่งได้ที่หนึ่งด้วย ด้วยครับ พระพิฆเนศสองเสียนเนี่ยเขาเชื่อว่า
ยังมีอีกภาพหนึ่งนะฮะเดี๋ยวให้ชมด้วยนะครับ

บางที่เก่งไปแข่งต่างประเทศ

ที่ได้เหรียญได้โลกกลับมาเต็มไปหมดเนี่ยครับผม
ทำไมพ่อถึงเลือกที่จะวาดภาพนี้
มันเป็นภาพปางแบบพวกศิลปินนะครับ
ศิลปินลีลาปางลีลาปางศิลปิน
แล้วชุดที่ผมเอาไปชุดดำประสบความสำเร็จ

แล้วก็ถามคอนเซปต์เพราะจะลงรูปแท็กขอบคุณดีไซเนอร์ เขา อืม

จริงไอ้ชุดดำเอาไปโดยที่ไม่รู้แล้วเลือกชุดนั้นด้วย
คือเอามาหลายชุดแต่ก็จิ้มเอาชุดนั้น

คุณเก่ง เวลาคุณไปที่ไหน
จะมีคนทักคุณบอกว่ามีเทพอยู่ด้วยนะตลอดเวลา

มีคนทักหลายอย่างครับ
มี มีทักเฮ่งเจียบ้างมีทักองค์นาจาบ้าง

แล้วก็มีคนทักปู่ฤษีนคราชโซนพญานาคอะไรแบบนั้นนะ

ซึ่งวันนี้เนี่ยนะฮะเราก็มีส่วนหนึ่งนะครับขององค์เทพที่คุณเก่งเองก็บูชาอยู่นะครับ

องค์นี้ได้มาตอนโค้ก

คือเป็นแท็กซี่ที่มีพระเยอะมากในรถครับ
แล้วเขาก็บอกเก่งก็บอกว่าพี่ไปส่งผมหน่อยผมจะไปแข่งแล้วแล้วเขาก็บอกว่าอ่างั้นพี่ให้น้องมา
คือผมอะ ผมเป็นคนที่เหมือนที่บอกว่าคือเราศรัทธาแต่เราไม่เราไม่ดูแลของ
แล้วเสร็จเราก็ไม่ได้รู้สึกว่าเอออะไรแบบเนี้ย

คือคุณได้มาแล้วแทนคุณจะเอากลับ

ก็ออยพี่ให้แล้วกันฝากออยดูแลด้วย

หนูไม่อยากพูดเลยนะเขาบอกว่าอะไรยังไงวะผมก็ไม่รู้แล้วผมก็เอากลับมา
แล้วผมก็เอากลับมาก็อยู่เป็นปีสองปีก็ไม่ได้รู้สึกอะไรนะ
แล้วก็กลับมาแล้วเราวางไว้บนหัวเตียงที่หอครับ
เตียงมันจะเป็นแบบเนี้ย แล้วมันเคยมีเรื่องหนึ่งเป็นเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นกับองค์เนี้ย
พ่อวาดรูปนี้แล้วก็เราเอาไปไว้หน้าบ้านเลย
ก็เงินเข้าเป็นล้านแบบเข้า
พี่เห็นไหมเห็นไหมแว๊บอะเออเป็นผลึกอยู่แบบเนี้ย